นี้นะคะ ปั้นจันค่ะป่วยรับวันเกิดคุณผู้ชม
โอ้โหดราม่าชีวิตเยอะแยะมากมายนะคะ
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพรับเขาเรียกอะไรใบรับรองแพทย์
เพราะว่าเขาป่วยจริงค่ะเป็นไข้หวัดสายพันธุบี
ซึ่งป่วยคุณผู้ชมแล้วก็ต้องแคนเซิลงานยาวไปถึงวันอังคาร
จริงเมื่อวานเนี่ยเขาต้องไปขึ้นละครเวทีนะคะ
ซึ่งเป็นละครเกี่ยวกับ เสียงเงียบ
คนเด็กใบ้เนี่ยคุณผู้ ชมแต่ปรากฏไปไม่ได้นะคะอ๋อ

ขอให้หายป่วยไวก็รอดูนะคะว่าความสัมพันธ์คู่นี้
แล้วก็ขอให้ปั้นจันหายป่วยด้วยละกันนะคะ
ก็ขอให้กระแสด้านลบเนี่ยหายไปไวๆนะคะบรรดาแฟนๆที่รอคอยติดตามผลงานปั้นจันอยู่
ก็จะได้ติดตามกัน นั่นเองนะคะอดใจรอกันหน่อยเนาะก็ต้อง เข้าใจด้วยนะคะ อืมค่ะ อืม